เวลาที่เราจะไปหาอะไรทานกันแล้วนะคะกับเมนูเด็ดที่จัดขึ้นในงานมหากรรมอาหารทะเลพื้นบ้านเมืองตราดครั้งที่สิบเก้า
เมนูที่ว่านี้คืออะไรติดตามในช่วง ตลอดกิน
นี่คุณผู้ชมค่ะเขาจัดงานกันยิ่งใหญ่มีพิธีเปิดอย่างอลังการนะคะ
พากันไปที่บ้านเกาะปูตำบลหนองคันทรงอำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะ ครับ
นั้นท่านเป็นประธานในพิธีเปิดงาน
นี่ผู้ว่านั่งเรือมาป่ะเนี่ย ดูดิ ว้าว

งานมหากรรมอาหารทะเลพื้นบ้านเมืองตราดครั้งที่สิบเก้า
งานนี้มีนายกอบตหนองคันทรงรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด
พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนมาร่วมพิธีกันคับข้างเลยนะคะ

งานนี้ค่ะผู้ว่าจังหวัดตราดก็เป็นผู้ปรุงเมนูแกงหอยเกลียว
บางคนหรือชาวบ้านในพื้นที่จะเรียกว่าหอยจุ๊บโจ่งด้วย

หอยชุบจวกเนี่ยเป็นหอยประจำถิ่นบ้านเกาะปูค่ะ

ท่านก็โชว์ให้เราดูแล้วก็ปรุงให้สดแบบนี้เลย

แล้วไม่แค่นี้ค่ะยังมีการปรุงเมนูปลากระบอกต้มส้ม
ปลากระบอกต้มส้มนี่ทีเด็ดผมชอบมาก

ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลอะ
ถ้าเสิร์ฟมาพร้อมกับปลากระบอกมีไข่โชคดีเลยอะ

คุณยังจะได้ไปช็อปไปชิม
กับเมนูต่างที่เขามาจำหน่ายที่นี่ด้วย
เพราะว่ามีร้านจำหน่ายอาหารทะเลปรุงสำเร็จมากมาย
ชาวประมงพื้นบ้านในตำบลหนองคันทรง
เขามาจำหน่ายกันแบบสดเลย
พร้อมทานก็มีนะแล้วก็ยังมีของว่างอาหารต่างทานกันอร่อยค่ะนะ
ใครชอบแบบไหนคุณเลือกซื้อเลือกหากันได้เลย
ซึ่งการจัดงานครั้งนี้ค่ะก็เป็นการสืบสารวิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้าน
เขาทำอาชีพประมง แล้วก็สืบสารภูมิปัญญาอาหารทะเลพื้นบ้านเมืองตราด
เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับประชาชนในตำบลหนองคันทรงกันด้วย
จังหวัดตราดนะเห็นแบบนี้แล้วอุ้ยอดใจไม่ไหว
แวะไปที่จังหวัดตราดนะคะคุณผู้ชมรับรองว่าอาหารทะเลสดรออยู่จ้า
หอยนางรม อยากกิน เอออันนี้คือเรียกเพื่ออะไร